ช่วงนี้ค่ะเตือนต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงจากพายุฤดูร้อนนะคะ
แล้วเรามีคลิปให้คุณผู้ชมดูบ่อยล่าสุดเกิดขึ้นที่เชียงราย
เสาไฟฟ้าล้มลงและล้มลงมาต่อหน้ารถคันหนึ่ง
เกือบถูกรถทับขออภัยนะคะเกือบถูกทับโดยเสาไฟฟ้าเลย
และเห็นไหมคะช่วงที่ฝนตกลมก็แรงมองไม่เห็นทางเลย
แล้วด้านซ้ายเสาไฟฟ้าลงมาแล้วค่ะ
ขวางหน้าแบบนี้เลยแต่ก็เบรกไม่ทันนะคะ

และเสี้ยวมิลลิเมตรเท่านั้นที่เสาไฟฟ้านี้มันจะลงมาทับรถคันนี้
แล้วเขามีกล้องหน้ารถค่ะบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คนขับชื่อว่านางสาวจันฟองใหม่เมาส์อายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
จะเห็นว่าเธอเบรกไม่ทันจริงจริงนะคะแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้า
ที่มันล้มลงมาพาดถนนและนอกจากนี้ค่ะ
ยังมีรถคันหลังตามมาอีกมาชนกันอีกได้รับความเสียหายไปห้าคัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากพายุลูกเห็บพัดช่องกิวคอดอยนางนอนนะคะ
เป็นลักษณะของพายุหมุนพัดผ่านจุดนี้ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ริมถนนพะหนโยธินเนี่ยนะคะนอกจากเสาไฟฟ้าต้นนี้แล้ว
ยังมีเสาไฟฟ้าต้นอื่นอีกที่มันพัดแล้วก็ถูกลมพัดแล้วก็โค้นลงมา
ตั้งแต่บริเวณหมู่บ้านสันทรายปู่ยี่หมู่สี่ไปถึงหมู่บ้านดงหมู่ที่สิบสองตำบลโป่งผา
นี่คือเสาไฟฟ้าที่มันล้มลงมาลักษณะก็คือการล้ม สายไฟ
มันก็ไปดึงต้นอื่นล้มมาเป็นโดมิโนแบบนี้เลย
ระยะทางที่มันเกิดขึ้นประมาณสองกิโลเมตรนะคะ
หลังเกิดเหตุก็ต้องระดมเจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้า
ทั้งจากเชียงใหม่เชียงรายพยาวมากันต้องหกร้อยคนค่ะ
เอารถเครนมายกเสาไฟฟ้าแรงสูงมากันสี่คัน
เคลียร์พื้นที่เข้ามาซ่อมแซม
พบว่าเสาไฟฟ้าหักไปสามสิบเอ็ดต้น

ส่วนเสาไฟฟ้าแรงต่ำหักไปสิบสองต้น
รวมทั้งหมดทั้งเส้นเนี่ยสี่สิบสามต้นค่ะ
ขณะเดียวกันมีบ้านเรือนเสียหายอีกเกือบสองร้อยหลังคาเรือน
นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
สั่งเร่งช่วยเหลือเบื้องต้น
ไปพร้อมกับเหล่ากาชาติไปเยี่ยมไปมอบเครื่อง
ยังชีพปลอบขวัญชาวบ้านที่ประสบภัยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงราย

พายุฝนลมกระโชกแรง
มีลูกเห็บตกหนักขาวโพลนไปหมดเลย

ขณะที่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะ

จุดนี้บ้านเรือและทรัพย์สินประชาชน
เสียหายไปประมาณห้าสิบห้าครัวเรือน
อำเภอเชียงดาวค่ะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือ
หมู่สิบหมู่สิบสี่ตำบลเมืองนะ
พื้นที่ในอำเภอแม่แจ่มได้รับผลกระทบก็คือ
ในตำบลแม่นาจารย์ตำบลช่างเครื่องและตำบลท่าผา
บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตอนบนของประเทศไทยนะคะ
พื้นที่นี่ได้รับความเสียหายไปตามตามกันเลยนะคะเอาล่ะ